เอาละค่ะทีนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้ต้องจับตาดูนะคะพายุคีโรกีตอนนี้เข้าใกล้เมืองไทยแล้วถึงแม้ว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่องแต่ก็หอบเอาฝนเข้ามาถึงไทยได้พื้นที่ไหนบ้างที่จะได้รับผลกระทบนะคะติดตามได้ในจับตาเตือนภัยวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
เกาะติดสถานการณ์ความแปรปวนสภาพอากาศของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ

สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันไปแล้ว

ล่าสุดตอนนี้กำลังเคลื่อนตัวอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างของเวียดนามนะครับ
วันพรุ่งนี้จะค่อยสลายตัวนะครับจากอากาศเย็นที่แผลลงมาอย่างต่อเนื่อง
ก็จะเคลื่อนที่นะครับไปทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
โดยคาดการณ์ว่าในวันพรุ่งนี้จะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทยนะครับ
ภาคกลางและวันอังคารก็จะไปบริเวณฝั่งตะวันตกของภาคกลาง
แล้วก็ลงสู่บริเวณทะเลอันดามันนะครับ
ซึ่งลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เนี่ยนะครับมาเจอกับลมหนาวที่แผ่มาก็ทำให้สถานการณ์ฝนนั้นจะไม่รุนแรงมากนักนะครับ
นี่คือในเมืองไทยของเรานะครับใครไปจีนก็ระวังหน่อยนะครับ
ตอนนี้หมอกค่อนข้างแรงเลยทีเดียวโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ทางฝั่งตะวันออกประเทศจีน
มวลอากาศเย็นที่แผ่มาล่าสุดก็มีรายงานนะครับ
เกิดอุบัติเหตุรถชนต่อกัน สามสิบ คัน
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวก็ระวังด้วย

เพราะว่าบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงไปก่อตัวบริเวณดังกล่าว
ส่วนที่อินเดียนะครับตอนนี้ก็มีปัญหาหมอกควันไฟเกิดขึ้นนะครับ
อากาศเย็นที่แผลลงมาก็ไปกดทำให้กลุ่มหมอกควันไฟเหล่านี้เนี่ยนะครับ
หนาแน่นในพื้นที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการหายใจการใช้ชีวิตด้วย
ใครที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวก็เฝ้าระวังด้วยนะครับ
ส่วนที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นพายุที่เกาะตัวขึ้นบริเวณทางที่ตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกานะครับ
เหนียวนำทำให้ลมหนาวนั้นเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่แถบนี้นะครับ
อากาศก็ หนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ

อุณหภูมิลดลงถึงขั้นติดลบแล้วนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งฝั่งครับตอนนี้อุณหภูมิติดลบยี่สิบกว่าแล้วนะครับ
ใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวก็เตรียมเรื่องของการป้องกันความหนาวเย็นที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ด้วยนะครับ
และนี่คือสภาพอากาศที่เกิดขึ้นรอบโลกของเราที่นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ